คุณผู้ชมคะให้คุณผู้ชมกลับไปดูภาพบรรยากาศการชุมนุมต่อเนื่องเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมวลชนได้ไปรวมตัวกันที่สามเหลี่ยมดินแดง
หมายสำคัญในวันนี้ก็คืออยากจะให้พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง
หมายก็คือจะไปให้ใกล้กับทางรหนึ่งซึ่งก็เป็นที่พักของนายกรัฐมนตรี
ตอนนี้คุณสิริวัณรักษัตริย์ก็อยู่บริเวณในระแวกสามเหลี่ยมดินแดงนี่แหละค่ะ
อยู่หน้าปปศเดี๋ยวให้คุณสิริวัลรายงานภาพสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้นะคะเชิญค่ะ
ค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะตอนนี้นะคะถ้าดูจากด้านหลังของดิฉันที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรามาเกาะติดบรรยากาศอยู่นะคะ
ก็จะเห็นว่าตรงแยกดินแดงค่ะตอนนี้เนี่ยมีกลุ่มควันของแก๊สน้ำตาเนี่ยค่ะ
ลอยมาเป็นระยะนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางตำรวจควบคุมฝุงชนค่ะ
มีการยิงแก๊สน้ำตาออกมาเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่แล้วก็ให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการรวมมอเตอร์ไซค์ค่ะ
รวมตัวกันซึ่งเป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าจุดนั้นนะคะแล้วก็มีการแตกฮือออกมาค่ะ
ซึ่งก็มีการส่งสัญญาณให้กันนะคะคุณเขมมาสอนว่าให้ หนีไปทางซอยนะคะ
หรือว่าจะให้มุ่งหน้าไปทางอนุสาวรีชัยสมรภูมิค่ะแล้วก็อีกเส้นทางก็คือให้ไปทางตรงซอยรางน้ำค่ะ
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เจ้าหน้าที่ได้มากระชับพื้นที่ค่ะ
คุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะ ครับ นี่ตรงนี้ก็ดูยังยังดูเงียบเงียบอยู่นะฮะตรงนี้
ใช่ค่ะเมื่อประมาณห้านาทีก่อนหน้านี้นะคะคุณภาคภูมิตรงนี้ตรงจุดตรงแยกดินแดงเนี่ย
ค่อนข้างที่จะมีการรวมกลุ่มกันหนาแน่นเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดูจากบนสะพาน
บนทางด่วนโทเวย์ค่ะบนทางด่วนนะคะก็จะมีตำรวจควบคุมฝุงชนอยู่กลุ่มหนึ่งนะคะ
ที่คอยประจำการอยู่ข้างบนนะคะก็มีการยิงแก๊สน้ำตาลงมา
ใส่ผู้ชุมนุมที่อยู่ด้านล่างใต้ทางด่วนเป็นระยะระยะค่ะตรงนี้จะเป็นการประจำการคอยเช็คความเรียบร้อยมุมสูงของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ครับค่ะภาพเมื่อสักครู่นี้ภาพที่เจ้าหน้าที่ยืนอยู่บนทางด่วนเนี่ยนะคะ
ก็ยังเห็นมีรถวิ่งผ่านอยู่สักสองสามคันส่วนด้านล่างฝั่งซ้ายมือก็ยังเห็นมีรถของพี่น้องประชาชนก็สัญจรไปมาทั้งสองฝากฝั่งเลยนะคะ
ก็ยังมีรถสัญจรได้ตามปกติใช่ไหมคะ คือตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้แยกตัวออกจากออกจากตรงจุดใต้แยกดินแดงอะค่ะ
คุณเขมสอนค่ะก็เริ่มที่จะมีรถยนต์บางคันนะคะที่มุ่งหน้ามาทางถนนวิภาวดีที่มันถึงแยกดินแดงค่ะ
ที่จะมุ่งหน้าอนุสาวรีชัยสมรภูมิก็มีการขับเข้ามานะคะแล้วก็บางคันก็จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
ที่วิ่งผ่านมาแต่ว่าบนทางด่วนเนี่ยอย่างที่คุณเขมสอนได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ว่าอย่างที่เราเห็นภาพพร้อมพร้อมกันเมื่อสักครู่นี้นะคะตอนนี้เนี่ยอ่า
ตำรวจเนี่ยได้มีการ เหมือน มูฟย้ายจากตรงนั้นแล้วนะคะ
แต่ว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็มีการฉายเลเซอร์นะคะถ้าเราจะเห็นเนี่ย
มีการฉายเลเซอร์สีน้ำเงินเพื่อที่จะส่องเข้าไปมุมสูงไปยังจุดที่เจ้าหน้าที่
ได้มีการประจำการอยู่ก่อนหน้านี้ค่ะอ๋อคือจุดตรงนี้เมื่อสักครู่นี้เห็นเจ้าหน้าที่ยืนอยู่
ตอนนี้ไม่เห็นแล้วแต่คล้ายคล้ายกับเหมือนนั่งลง อืม
แล้วก็ข้างขอบทางทางด่วนก็อาจจะบังอยู่หน่อยแบบนี้นะคะ
ก็คงเห็นว่ามีแสงเลเซอร์มาจากด้านล่าง นะฮะเอ๊ะคุณสิริวัล นะคะ คุณคุณเขมสอน
คุณภาคภูมิค่ะ ผู้ชุมนุมได้บอกไหมฮะหรือเขาได้พูดคุยกัน
หรือว่าสื่อสารกันไหมครับว่าวันนี้เขาจะไปที่ไหนอะไรยังไง
ในการมารวมตัวตรงนี้ คือหลังจากที่มีการ กระชับพื้นที่ตรงบริเวณด้านหน้า
ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะก็มีการ สลายโดยการใช้แก๊สน้ำตา
แล้วก็กระสุนยางของเจ้าหน้าที่นะคะทางกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนเนี่ยค่ะ
ก็มีการตะโกนกันให้มารวมกันที่แยกดินแดงแล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่
มีการประกาศหรือว่าแจ้งจุดเป้าหมายนะคะว่าจุดเป้าหมายวันนี้เนี่ยจะมีการกำหนดเวลา
ไหร่อะไรยังไงแต่ว่าเป้าหมายก็คือเพื่อที่จะแสดงเชิงสัญลักษณ์เพราะจุดตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่จะไปบ้านพักของพล
ไม่ได้รวมกลุ่มกันที่บริเวณที่คุณสิริวัลรายงานอยู่นะคะ
จริงแล้วณตอนนี้ยังมีการรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มใหญ่ตรงไหนอะคะ
ตอนนี้ถ้าเรากวาดสายตาไปรอบนะคะ
นอกเหนือจากมุมกล้องที่เราได้ จับภาพอยู่ในขณะนี้

ตรงซอยด้านข้างโรงแรมมิตรภาพเทียร่า
ก็จะมีบางกลุ่มนะคะที่มีการออกันอยู่นะคะ
ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือทางซ้ายมือของทีมข่าวของเรานะคะ
ก็จะมีกลุ่มมอเตอร์ไซค์เข้าไปอยู่ในซอยนะคะ
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่ทีมข่าวของเราได้เข้ามาประจำจุดนี้นะคะ
ก็มีการตะโกนแจ้งกันบอกต่อต่อค่ะว่าทางฝั่งอนุสาวรีชัยเนี่ย
อาจจะมีตำรวจควบคุมฝุงชนอยู่หน้าจุดนั้นอยู่เหมือนกันค่ะ
ซึ่งแตกต่างจากภาพเมื่อก่อนหน้านี้ก็จะมีการ ใช่ค่ะก็จะมีการรวมกลุ่มกันของมวลชนเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะคะ
มีการกระจุกตัวกันแล้วก็มีการ บีบแตรแล้วก็ชูทงสัญลักษณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ
แต่ว่าณขณะนี้หลังจากที่ทางตำรวจควบคุมฝุงชน
ได้มีการยิงแก๊สน้ำตา ให้แยกตรงจุดใต้แยกดินแดง
ที่จะลอดแยกดินแดงอะค่ะคุณเขมสอนคุณภาคภูมิค่ะ
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องจับตาดูสถานการณ์ที่แยกดินแดงกันอีกรอบนึง
นะคะขอบคุณคุณสิริวัลนะคะ
เดี๋ยวเราจะเจาะจอให้ท่านผู้ชมได้ดูสถานการณ์ไปพร้อมกันด้วยนะครับ

โดยเฉพาะตรงจุดสามเหลี่ยมดินแดงตรงจุดที่คุณภูริพัฒน์อยู่ก่อนหน้านี้
นะฮะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมผู้สื่อข่าวของเราจะรายงานเข้ามานะครับ